หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะ กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลพบกับน้องเฟื่องค่ะ
สวัสดีวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวนะคะ
ก็ถึงช่วงวันสุดท้ายของการทำงานของการในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ
ก็มีข่าวหลากหลายมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็มีคลิปโหดๆเยอะเหมือนกันสำหรับวันนี้เมื่อกี้
พี่มิ้นบอกว่าเป็นเฟื่องระดา โหดเข้ารายการนะคะ ขาโหด

เหตุการณ์แรกเป็นคลิปอุทาหรณ์นะคะเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน
เหตุการณ์ที่รถปอนะคะก็เลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ทำให้เกิดมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่เลนขวาเนี่ยล้มลง
แล้วก็รถปอเหยียบเลยนะคะ ไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ
คลิปนี้ค่ะบันทึกได้จากกล้องติดรถยนต์คันหนึ่ง
ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนเอกชัยบางบอน
เมื่อช่วงเย็นของวันพุธที่ผ่านมานะคะ
คลิปนี้ความยาว สอง นาทีครึ่ง
ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะเห็นว่าขณะรถคันที่ติดกล้อง
วิ่งไปตามอยู่ถนนดีเนี่ย
แล้วก็เลี้ยวกลับรถในระยะกระชั้นชิด
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาในเลนขวาสุด
ต้องแตะเบรกกระทันหันจนคว่ำลงนะคะ
แต่เหตุการณ์ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นค่ะ
ล้อของรถปอคันนี้เนี่ย
ยังเหยียบซ้ำไปที่รถมอเตอร์ไซค์เสียงดังโครม
โชคดีที่คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ถลายตัวเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ
จึงรอดชีวิตมาได้อย่างหุดหวิด
ก่อนที่จะมีพลเมืองดีจอดรถเข้าไปให้ความช่วยเหลือคนเจ็บค่ะ
แต่ว่าล้อเนี่ยก็เข้าไปเหยียบกันเลยแต่คนเนี่ยออกมาทันนะคะ
คลิปนี้โพสต์ไว้โดยผู้ใช้งาน Facebook ชื่อคุณชนะพลวีรศักดิ์ชาญกุล
เขียนข้อความว่าทำอะไรไม่ได้เลยได้แค่บีบแตร
คลิปนี้ออกไปก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะคะ
ชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็ลงความเห็นว่านี่เป็นการประมาทร่วม
เนื่องจากตามปกติรถประจำทางจะต้องขับชิดซ้ายก่อน
ถึงจะเลี้ยวกลับรถได้เพราะเป็นรถขนาดใหญ่
แล้วก็คนขับรถปอก็เปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณแล้ว
ขณะนั้นเนี่ยคงเข้าใจว่าที่จักรยานยนต์วิ่งเลนขวา
เพราะตั้งใจจะกลับรถแต่ผลปรากฏว่าจักรยานยนต์ขับตรงไป
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนอย่างที่เห็นนะคะ
ส่วนบางส่วนก็เห็นใจมอเตอร์ไซค์ว่าอาจจะเบรกไม่ทันกระทันหันแบบนี้
ก็มีหลายมุมนะคะแต่อย่างน้อยก็โชคดีที่